พาคุณผู้ชมไปที่คริสตจักรแห่งความสุขค่ะในพิธีไว้อาลัยคุณแตงโมนะคะ
คุณแตงโมนิดาหรือภัทรธิดาพัชรวีรพงศ์นะคะ
ก็จะเป็นการเตรียมงานที่จะจัดขึ้นในเวลา สิบแปด นาฬิกา
แต่ว่ามีความเคลื่อนไหวนะคะเกิดขึ้นนะคะก็คือมีรายงานว่าตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีนะคะ
กระติกอิสรินจุธาสุขสวัสดิ์ที่เป็นทั้งผู้จัดการส่วนตัวแล้วก็เป็นเพื่อนสนิท
แล้วก็เป็นแม่ของลูกสาวบุญธรรมของคุณแตงโม
ไปถึงงานนะคะตอน สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีนี่เป็นภาพบรรยากาศนะคะคุณผู้ชม
ก็สวมเสื้อสีขาวนะคะแล้วก็ถือช่อดอกไม้
เดินไปคนเดียว แล้วก็มีรายงานบอกว่ากระติกเนี่ยร้องไห้ออกมานะคะ
จากนั้นก็เอาดอกไม้ไปให้ผู้จัดงานแล้วก็ใช้เวลาอยู่ตรงจุดนี้ค่ะ
ประมาณห้านาทีหลังจากนั้นก็กลับทันที
ก็ใช้เวลามาอยู่ในงานนี้ประมาณสิบห้านาที
เป็นภาพที่ผู้สื่อข่าวได้จับบรรยากาศเอาไว้นะคะ
ผู้สื่อข่าวก็ถามนะคะว่าจะมาเข้าร่วมงานตอนเย็นอีกหรือไม่นะคะ
และกลุ่มของปอจะมาหรือเปล่า
วันนี้ก็ไม่ได้รับคำตอบแต่อย่างใด
นะคะนี่เป็นบรรยากาศของงานที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้ชม
นะคะนี่คือบรรยากาศสดในช่วงเวลานี้นะคะที่คริสตจักรแห่งความสุข
ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานไว้อาลัย
ซึ่งก็จะเป็นงานพิธีการตลอดสามวันนะคะ
ตั้งแต่หกโมงครึ่งไปจนถึงสองทุ่มครึ่ง
ซึ่งการลงทะเบียนก็เต็มหมดแล้วในตอนนี้นะคะ

ก็ผู้สื่อข่าวของเราก็อยู่ที่นี่อีกจุดหนึ่ง
เดี๋ยววันนี้ก็จะมีบรรยากาศสดเข้ามาในช่วงเวลาของรายการด้วยนะคะ
ผู้สื่อข่าวจำนวนนึงก็ไปอยู่ที่นั่น
เพื่อที่จะติดตามความเคลื่อนไหวให้กับคุณผู้ชมด้วย

เราก็จะมีบรรยากาศความเคลื่อนไหวให้ดูทั้งสองงานเลยนะคะ

ก็ทั้งแฟนของคุณแตงโมและแฟนคุณสรพงศ์ติดตามได้นะครับ
ถือว่าวันนี้คนในวงการบันเทิงสูญเสียไป
แล้วก็เป็นบุคคลที่เป็นที่รักที่อาลัยของแฟนทั้งสองท่านเลยนะคะ